คราวนี้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนโหมดอารมณ์กันหน่อยค่ะ
คุณคุณต้องหยิบมือถือมาเตรียมรอเลยนะ

เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปที่จะพาไปดูเนี่ย
พาไปดูเอเลียนบุกไทย

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะติดต่อนะเดี๋ยวพาไปดูก่อน
คุณถ่ายคลิปนี้ไปให้พี่พีชดูก่อน
เอเลียนบุกไทยบุกไปพัทยา

ฮัลโหลพี่พีททองเจือคะ
ได้ดูไลน์ที่คิงส่งคลิปไปให้ไหมคะพี่พี

แล้วโทษนะครับโทรออกนี่ไม่เห็นมีเบอร์เลยฮะ

คุณเดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่กล้ากดหาพี่พีชเลย
เพราะว่าทำไมตะมุตะมิจังเลย
ตายน่ารักไหมคุณผู้ชมมองเข้าไปข้างในเขาทำท่าอะไรอะ

คือต่อให้ไฟเขียวแล้วบางคันยังไม่ไปเลย

ใช่แต่มันไม่เคลื่อนเหนือฟ้านะมันเคลื่อนไปตามผิวถนนแบบนี้ค่ะ

หรือว่าเขาซอยเท้าถี่อยู่เมื่อกี้นี้ระหว่างที่เขาเคลื่อน

แล้วแต่ละคนเห็นก็รีบยกมือถือมาถ่ายคลิป

ดิฉันจะเรียกเป็นจานบินได้ไหม

คุณจะเรียกลุงหนูคุณจะเรียกป่าหนู

พี่หนูอายุหกสิบสามปีค่ะ

แล้วโอ้โหออกมาด้วยรอยยิ้มนะ

ซึ่งเขาบอกว่าพี่หนูบอกเลยนะ
อยากจะสร้างอะไรดีให้ที่นี่
นักท่องเที่ยวมาเที่ยวพัทยาก็อยากให้มีรอยยิ้ม

จานบินเสร็จพามาเป็นจานแล่น
ออกมาวิ่งออกมาแล่นอย่างนี้เลยค่ะ

พี่หนูเนี่ยนะเขาเคยสร้างสีสันฮือฮามาแล้ว

ค่ะคุณพาไปดูหน่อยซิตอนปีหกสาม

อันนี้ดัดแปลงมอเตอร์ไซค์ให้เป็นทรงพ่อมด
ขี่ไม่กวาดไงไม่กวาดวิเศษแล้วก็ขี่โชว์รอบเมือง
นี่เหรอใช่ค่ะอันนี้ตอนปีหกสาม
แล้วก็หลังจากนั้นผ่านมาอีกสามปีพัฒนาภาษณะใหม่
เราจะได้อ่านข่าวพี่หนูจะมียานพานะอะไรนะ
ที่จะมาวิ่งอยู่บนถนนในพัทยาแล้วก็เรียกรอยยิ้มแบบนี้นะคะ
แล้วคันไม้กวาดนั้นเขายังเก็บไว้อยู่ไหมฮะ
อยากจะขอยืม มาปั่น ที่ไทยรัฐบ้าง จะยืมมาใช้เหรอคะ
นี่พี่หนูเดี๋ยวอีลอนมัสเห็นเนี่ยเผลอนะจะได้ถูกเชิญไปร่วมพัฒนา
ไม่ที่ชอบสุดเลยคือนักท่องเที่ยวเห็นแบบนี้เขามารุมกันถ่ายรูปเลย